ลูกชายสุดหล่อของพี่เจเจตรินนะคะ

หลายคนก็ไปคิดว่าโอ้โหน้องเจ้าขุนเนี่ยเปิดตัวหวานใจคนใหม่แล้วหรือเปล่าค่ะ

ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็กลัวหลายคนจะคาใจเหมือนเพลงของพ่อ
ก็มันคาใจอ่า

เลิกคาใจนะคะเพราะว่าเจ้าขุนออกมาเฉลยแล้วค่ะว่าสาวในภาพก็คือ

ซึ่งเป็นนางเอกเอ็มวีเพลงจีบก่อนได้ไหมนั่นเองค่ะ
แต่ถึงจะเฉลยไปนะคะหลายคนก็ยังสงสัยอยู่ดี
เพราะหลังจากนั้นก็มีภาพไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
ทำให้หลายคนมองว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะสารสัมพันธ์นะคะ
จากนางเอกเอ็มวีมาเป็นหวานใจตัวจริงหรือเปล่านะคะ
ซึ่งหนุ่มเจ้าขุนล่าสุดผู้สื่อข่าวเราไปเจอมายืนยันเลยนะคะว่า
ผมโสดพี่โสดแบบตะโกนแถมยังเหงามากด้วย
เห็นแบบนี้พี่แจ๊กกะรีนอยากรีบยื่นใบสมัครซะตอนนี้เลย

ฟังเสียงเจ้าขุนหน่อยจ้า

ไม่มีไม่มีสาวไม่มีอะไรเลยพี่
อย่างนี้เหรอ ว้าวุ่นเหงามากทำงานทั้งวัน

เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ แทบจะไม่มีเลย แทบจะไม่มีเลยครับ พี่เชื่อคุณได้ใช่ไหม ใช่ครับ เอาล่ะ ไปสมัคร

ได้ใช่ไหมลูก เอ็นดูเนาะ
มากเลย สนิทไหมเห็นแล้วแบบว่ามีความ